พี่นาง เอ่ยนาง

ยาอมกำกิดเถียงเลยค่ะ

เด้อพี่นางบอกนะคะว่าเอ้าจริง

ตัวเองก็คิดถึงเหมือนกันนะคะเวทีหมอลำเนี่ยค่ะ
เพราะว่าการเป็นหมอลำมันอยู่ในสายเลือดตัวเองค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะคุณพ่อก็เคยมอบวิชานี้พี่นางเอาไว้
พี่นางบอกว่ายินดีนะคะถ้าคณะหมอลำจะเชิญไปเป็นแขกรับเชิญ
แต่ถ้าเรื่องติดต่อมาเพื่อให้พี่นางไปขึ้นวงนะคะ
หรือว่าปั้นวงหมอลำน้องใหม่อะไรอย่างนี้
หลายคนก็อยากสิฮู้ไปฟังพี่นางดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ

คนได้รู้จักในมรดกของอีสาน

ลำเรื่องต่อก่อนอันนี้นางเอกนะ

เหนื่อยเดินทางเอาเอาประมาณหนึ่ง

เวลานี้เราเหนื่อยเราก็หยุดอะไรอย่างนี้ค่ะง่ายค่ะ
เคยมีหลายคณะที่ติดต่อไปขึ้นวง

เพราะว่า มันเป็นมันเหมือนคนละยุค
เหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกว่าทำ

เพราะเราสามารถคอนโทรของเขาได้อะไรอย่างนี้

มันราศีเศรษฐีนั่นน่ะ นะ อ๋อ
ว่าแล้วทีมข่าวเราก็รีบเช็คเลยค่ะ เช็คว่า

ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปด เขาบอกว่าให้เพิ่มหรือลด